มีแม่บ้านตำรวจที่ออกมาร้องทุกข์นะครับ
หลังจากไปผ่าฟันคุดแล้วหัวกรอฟันยังติดค้างอยู่ที่เหงือก
ทนทุกข์ทรมานเจ็บปวดอยู่นานถึงห้าปี
ก็เลยต้องการเรียกร้องขอการเยียวยาจากทางโรงพยาบาล

ตัวตัวตัวเก่าตัวเริ่มแรกเขาเห็น เหงือกมันบวมเหงือกมันบวมหนักมากเลยมันมันมีหนองข้างในเยอะมากเว้าก็คือจังคน ลิ้นแข็งขางนึงแล้วสมองกับปากมันสิไปคนละทาง คือมันบ่แม่นความผิด
ของเฮานะตัวนี้ คือเขาขอเรียกร้องในตามสิทธิพื้นฐานของเฮาเนี่ย ส่วนที่มีเยียวยาบ่มีเยียวยาก็สร้างแต่ว่าเอาตัว แต่ขอให้ขอถึงเนาะขอขอให้
นี่คือคำพูดของนางกฤติกาฤทธิขันอายุ สามสิบสาม ปี
แม่บ้านตำรวจสพดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
ที่ได้บรรยายถึงความเจ็บปวดและต้องทนทุกข์ทรมานมานานถึงห้าปี
หลังเข้ารักษาผ่าฟันครุฑกับหมอ
ที่โรงพยาบาลตากใบจังหวัดนราธิวาส
โดยเธอบอกว่าต้นเหตุของอาการปวดนี้
ก็คือหมอได้ลืมหัวกรอฟันติดอยู่ในเหงือกของเธอนั่นเอง
โดยตัวเธอเล่าว่าเมื่อเดือนมกราคมปี สองพัน
ตัวเธอได้ไปรักษาผ่าฟันครุฑที่โรงพยาบาลตากใบ
ซึ่งตอนนั้นแพทย์ได้ผ่าตัดเอาฟันคุดออกให้
และได้ทำหัวกรอฟันติดอยู่ในเหงือก
และไม่สามารถเอาออกมาให้ได้
และสิ่งที่คุณหมอบอกนั่นก็คือ
มันเป็นแค่พลาสติกอันเล็กๆมีความปลอดภัย

โดยถ้าแผลประสานกันมันจะลอยขึ้นมาเอง

แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ตัวเธอกลับมาพักฟื้นที่บ้าน
เธอเริ่มมีอาการปากด้านขวาชา

หมอบอกเป็นผลข้างเคียงของการผ่าฟันครุฑ
อาจมีอาการ หก เดือนถึง สอง ปี

ต่อมาตัวเธอได้ย้ายตามสามี
อยู่ที่อำเภอดอนตานจังหวัดมุกดาหาร
แต่ก็พยายามติดตามอาการอยู่ตลอด

และเมื่อไม่นานมานี้ไปหาหมอ

หัวกรอฟันยังคงติดอยู่ในเหงือก
ไม่ได้ลอยออกมาตามที่หมอในจังหวัดนราธิวาสบอก

ว่าถ้าผ่าแล้วอาการชาของปากจะดีขึ้นหรือไม่
โดยมีการแนะนำให้รักษาไปตามอาการเท่านั้น
เธอเลยตัดสินใจโทรกลับไปหาหมอต้นเรื่อง
เพราะเธอคิดว่าจะได้รับความเห็นใจ
แต่เมื่อโทรไปก็ถูกปฏิเสธในการให้ความช่วยเหลือ
เธอจึงต้องร้องเรียนไปยังทันตแพทยสภา
ทางทันตแพทยสภากลับบอกไม่มีอำนาจในการช่วยเหลือ
จนเธอมืดแปดด้านแล้วก็ตัดสินใจ
นำเรื่องราวดังกล่าวมาโพสต์ในโลกโซเชียล
หลังเรื่องราวนี้เกิดเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์
ร้อนถึงนายแพทย์สมชายศรีสมบัณฑิต
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากใบในจังหวัดนราธิวาสที่ต้องออกมาชี้แจง สาเหตุนั้นมาจากอุบัติเหตุเรื่องของหัวกรอฟันหักขณะผ่าฟันครุฑ แล้วติดเข้าไปในร่องฟันทำให้มีปัญหา แต่หมอฟันได้มีการปรึกษากัน
ฟันออกมันก็จะไม่คุ้มกับการที่ปล่อยให้คาอยู่
ซึ่งหมอก็ได้มีการอธิบายให้ผู้ป่วยฟังแล้ว
หลังจากนั้นให้ผู้ป่วยมาติดตามอาการอีกเพียงครั้งเดียว

ก็เกิดอุบัติเหตุก็คือหัวคอนี่หัก
เท่าที่สอบถามดูแล้วทางฝ่ายทันตะทันตะเขาก็
พอหักเข้าไปในร่องมันก็จะมีปัญหาว่า
หมอฟันก็ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญที่โรงพยาบาลนาราธิวาสแล้ว
นะครับเพราะถ้าการผ่าออกเนี่ย
มันจะไม่คุ้ม นะกับการที่จะคาอยู่
เห็นว่าหมอเขาก็ได้อธิบายให้ผู้ป่วยฟังนะ
ก็หลังจากนั้นก็ผู้ป่วยมาติดตามอาการอีกครั้ง
หนึ่งเดือนกุมภาปีเดียวกันแล้วก็หายไปอีก
หายไปเลยเป็นระยะเวลาจนกระทั่งมีเรื่องนี้แหละครับ
อย่างไรก็ตามทางผู้อำนวยการโรงพยาบาลแห่งนี้
ได้มีการชี้แจงว่าขั้นตอนต่อไป

และยืนยันจะยังคงให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน